ศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านในชีวิตประจำวันของคนไทยยังสะท้อนออกมาในรูปแบบของปริศนาคำทาย
ซึ่งก็คือคำถามทดสอบชาวปัญญาสอดแทรกคำสอน
มักใช้ถ้อยคำคล้องจองเพื่อความสนุกเพลิดเพลินและสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมและวิถีชีวิต
เช่น อะไรเอ่ยชื่ออยู่ในครัวตัวอยู่ในป่า ตอบ กระต่ายขูดมะพร้าว
อะไรเอ่ย ทางโน้นก็คว้า ทางนี้ก็คว้า เรือชะล่าแล่นกลาง ตอบ กระสวยทอผ้า
อะไรเอ่ย กลมๆเหมือนดวงจันทร์ ชอบดันพุงสาว คนแก่คนเฒ่านานๆดันที
ตอบ กระด้งฝัดข้าว

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน